คุณผู้ชมคะไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อย
โหมันใช้ชีวิตก็ลำบากนะเนี่ย

พนักงานในร้านสะดวกซื้อ

เขาบอกว่าอยู่ดีมีคนคนหนึ่งคลั่ง
แล้วเข้าไปใช้อาวุธมีดแทงคอพนักงานร้านสะดวกซื้อ
จนกระทั่งมีพลเมืองดีมาเห็นพลเมืองดีคนนั้นเอาไม้คมแฝกตีผู้ก่อเหตุ

ใช่ค่ะคนนี้แหละค่ะที่เป็นตัวผู้ก่อเหตุที่เอามีดไปแทงพนักงาน
เจ้าหน้าที่กู้ภัยของสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยาค่ะ
พยายามเข้าไปช่วยเหลือคนที่เจ็บนั่นแหละ ครับ

อย่างที่บอกอยู่ที่พัทยาสาขาจอมเทียนนะคะ

เจ้าหน้าที่ไปถึงก็เห็นว่าที่เกิดเหตุเนี่ย
มีคนที่บาดเจ็บถูกของแข็งตีที่ศีรษะ
ก็คือนายนบอนันต์คำสิทธิ์อายุห้าสิบสามปีแล้วนะ

เพราะเขาไปถูกกลุ่มพี่วินรับจ้าง
และยังมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ

ตอนนั้นไปถึงแล้วยังไม่รู้หรอกใครผิดใครถูก
แต่สิ่งแรกที่กู้ภัยต้องทำคือ
ปฐมพยาบาลทุกคนที่เขาเห็นว่าบาดเจ็บ
แล้วนำตัวส่งโรงพยาบาลเมืองพัทยา
พี่วินยืนบอกแบบนี้นี่คือไม้คมแฝกค่ะ
แต่คุณคิง ยังมีคนเจ็บอีกสองคนนะคะ ครับ
ผู้บาดเจ็บอีกสองรายเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อแห่งนี้
เป็นผู้หญิงด้วยชื่อว่านางสาวสะสิชนค่ะ
ผู้หญิงถูกแทงเข้าที่ต้นคอ
ถูกมีดแทงที่ต้นคออาการสาหัสนะคะ
อีกคนนึงเป็นพลเมืองดีชื่อพี่สุรพล
มีบาดแผลจากการที่ไปต่อสู้กับคนร้าย
ก็คนที่เราเห็นนอนอยู่ที่พื้นตอนแรกเลย ครับ
พี่คนนี้เขามีแผลฟกช้ำตามใบหน้าร่างกายบาดเจ็บค่ะ
เจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลนำส่งโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาเหมือนกัน
ในร้านไปถึงก็จะเห็นเลยข้าวของกระจัดกระจาย
เพราะมันมีการต่อสู้มีคราบเลือดทั่วบริเวณเลย
พี่วินมอเตอร์ไซค์นะคะแล้วก็ต้องบอกว่าเขาเป็นพลเมืองดีด้วย
ชื่อพี่จรัสบอกก่อนเกิดเหตุ
เอาจริงผมไม่รู้หรอกนะคุณนักข่าวมันเกิดอะไรขึ้นผมไม่รู้เรื่องหรอก
แต่ผมเห็นแล้วว่าพนักงานสะดวกร้านสะดวกซื้อแห่งเนี้ยเขาโดนทำร้ายร่างกาย
แล้วจะให้ทำยังไงผมอยู่ตรงนั้นกับพลเมืองดีที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุ
ทำอะไรได้ก็ทำก็เลยคว้าไม้คมแฝกตีไปก่อนค่ะครับ
ทีนี้ตอนนี้ความคืบหน้านะคะตำรวจบอกว่ากำลังทำการอายัดตัวคนก่อเหตุ
แต่อย่างที่บอกว่าพอเขาโดนตีบาดเจ็บที่ศีรษะถูกไหม
เลือดอาบอย่างที่เห็นแต่เขาก็ยังต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
พูดจาไม่รู้เรื่องวกไปวนมาค่ะเดี๋ยวต้องสอบสวนนะ
ทั้งตัวผู้เสียหายตัวคนก่อเหตุมันเกิดอะไรขึ้นคุณดูสภาพร้านดิค่ะ
เละเลยอะ ต้องไปดูว่า สุขภาพร่างกายสุขภาพจิตนั้นปกติดีหรือไม่ อืมใช่

อายุห้าสิบสามปีเดินเข้ามาพนักงานเขาก็ทำงานอยู่ในร้าน

เราไม่มีทางรู้เลยครับว่าเราเจอกับอะไรบ้างในแต่ละวันถูกไหมฮะ
ดังนั้นไม่ประมาทก็ดีที่สุด ค่ะ